ที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะมีไตเรือหนุ่มคนหนึ่งเขาออกเรือไป
คือตั้งใจว่าจะไปถ่ายรูปโลมาตอนนี้โลมาแถวนั้นเยอะ
เพื่อมาโปรโมทการท่องเที่ยวอะไรด้วยนะมาลงโซเชียลอะไรก็ว่ากันไป
เห็นแม่โลมาตัวหนึ่งกระโดดแบบโอ้โหสูงมาก

คือปกติก็กระโดดแต่มันไม่สูงแบบนี้อืมพอเข้าไปดูใกล้ใกล้เนี่ย
เอ้าลูกโลมาติดอวนทะเลของชาวประมงอยู่
เหมือนแม่โลมากระโดดแบบให้ช่วยอะ
นั่นน่ะสินี่ฮะเหมือนกับยังไงเนี่ยส่งสัญญาณอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วเขาช่วยยังไงไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เป็นไรนะปลอดภัยแล้วลูก รู้จัง น้องไม่ฟื้นนะ ไม่ไม่รุดไม่รุดต้องฉีก เฮ้ย

สุดท้ายช่วยได้นะ นี่เป็นตอนแรกที่เขาว่ายน้ำไปดู
ค่ะ ว่าเอ๊ะตกลงคืออะไรเอ้าโลมาติดอวนอยู่
นี่ฮะดิ้นใหญ่เลยนะครับสุดท้ายเขาก็เลยลากอวนเข้ามาใกล้ใกล้เรือเขา
ค่ะ แล้วก็ช่วยกันตักอวนเพื่อทำให้โลมาลูกโลมาตัวเนี้ย
หลุดอวนไม่อย่างนั้นสงสัยโอ้โหแย่แน่เลย
แล้วคนชื่นชมกันเยอะก็คือเสียงของน้องผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนะ ค่ะ
เหมือนกับพูดนะกับน้องโลมาด้วยด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นเพื่อให้มันไม่ตกใจกลัวมากกว่านี้
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนิเวศทะเลไทยได้แชร์เอาไว้นะครับแล้วก็ชื่นชมน้องผู้ชายคนนี้
ที่สามารถโอ้โหว่ายน้ำทะเลได้อย่างคล่องแคล่วมาก ไปช่วยเหลือโลมา
หรือว่าน้องผู้หญิงนะครับที่พูดจากับโลมาน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ปลอบประโลมให้โลมาเนี่ยผ่อนคลายความเครียดในการติดอวนดักปลาของชาวประมง
เห็นไหมนี่เห็นไหม พยายามจะฉีกจะดึงอวนนะคะ
คือถ้าไม่ช่วยคงไม่หลุด ใช่ค่ะเพราะมันแบบเห็นไหมคะ
มันพันค่อนข้างจะเยอะอะ โอ้นี่เห็นไหม
คือทางน้องผู้ชายคนนี้เราตามเจอแล้วนะครับชื่อน้องตะนะฮะ
ชื่อจริงชื่อวายุนวลกุลอายุยี่สิบสามปีเป็นไตเรือนะ
ไตเรือประมงในพื้นที่ขนอมนครศรีธรรมราช
ตะเนี่ยบอกว่าวันนั้นผมเอาเรือออกไปเนี่ยจะไปถ่ายรูป
กระโดดโชว์แบบโอ้โหกระโดดสูงมากก็เลยขับเข้าไปดูใกล้ใกล้
จังหวะนั้นถึงเห็นว่ามีลูกโลมาเนี่ยติดอวนอยู่ทีแรกถึงว่า
ทำไมแม่โลมาเนี่ยดูกระโดดสูงจนผิดปกติ
มันจะมีตัวเล็กครับตัวที่ผมเข้าไปช่วยมันจะอยู่ข้างอ้วนอยู่
แต่พวกมาทีแรกคิดว่ามันเป็นลูกของโลมาคือมันจะเล่นน้ำปกติ
แต่พอผมเข้าไปถึงมันตอนนั้นมันกำลังติดอ้วนอยู่ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจก็คือกระโดดลงไปครับซึ่งกับไปลากมาที่เรือเพื่อจะมาแก้อ้วนหน้ามันครับ
ถึงหลังอย่างนั้นก็ผมก็แกอยู่พักนึงแหละแล้วก็พอว่ามันรุดเสร็จ
ผมก็เอาเรือตามไปอีกเพื่อว่าจะไปดูว่ามันจะไปนอกน้ำเรือได้หรือไม่ครับ ถึงก็ตามไปดูแต่ก็มันก็ไม่มี อาการที่ว่าจะไปนอกน้ำมันก็เลยไปกับแม่มครับ
ว่ายังไงต้องช่วยมันให้รอดได้ครับเพราะว่าโลมามันอยู่คู่กับนมมา มานานเลยครับ อ่า ใช่น้องตามบอกเขาก็ตามดูจนสุดๆนะ สุดท้ายมันก็ไปกับแม่ ใช่จนแบบเออมันไปกับแม่อย่างปลอดภัย
เพราะกลัวว่ามันจะน็อกน้ำ นะ น้อง ตะบอกด้วยความที่คือโลมาฉลาดไงเลยบอ กว่าแม่ที่กระโดดสูงเหมือนส่งสัญญาณให้คนไปช่วยอะ ใช่ ครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้โหคือหลายคนชื่นชมมากเลยนะครับทุกผู้ชมครับส่วนน้องผู้หญิงเพื่อนของ
น้องต้าเนี่ยบอกว่าตอนแรกที่บันทึกเอาไว้เนี่ยตอนที่ เอาอวนมาแล้วพยายามช่วยเหลือโลมาตัวนี้เนี่ย
เพราะต้องการถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้ด้วย
คือเผื่อเกิดโลมาตัวนี้ตายขึ้นมาเนี่ยจะได้มีหลักฐานว่าเออนี่เขาพยายามมาช่วยนะ
เดี๋ยวจะเอ๊ะมาทำอะไรให้โลมาตายหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยช่วยได้น้องบอกว่าก็เลยดีใจนะที่สามารถช่วยชีวิตของโลมาตัวนี้ได้
ต้องชื่นชมน้องทั้งคู่เลยนะคะ
แต่ถ้าใครเห็นลักษณะแบบนี้อีกยังไงแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้นะ
อย่างน้องตาเขาเป็นไตเรือเขาว่ายน้ำเก่ง
แล้วเขารู้ว่าควรจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไง ใช่ฮะ